หลังจากที่มีการข่าวแจ้งมานะคะว่าจะมีเหตุคาร์บอมเกิดขึ้นในย่านเศรษฐกิจของ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ฝ่ายความมั่นคงในภาคใต้ตอนนี้นะคะเข้มงวดมากขึ้นในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยรวมทั้งการค้นหารถที่นำมาประกอบระเบิดค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดยะลานำกำลังในพื้นที่ออกค้นหารถกระบะประกอบระเบิดหลังช่างอู่ซ่อมรถยนต์ในอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสรับสารภาพว่าได้รับคำสั่งจากนายฮาซือมิงปูเตะมือประกอบระเบิดตันหยงลิมอให้พ่นสีรถกระบะจากสีขาวเป็นสีบรอนซ์นะคะ
เพื่อเตรียมก่อเหตุคาร์บอมในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีผู้พบเห็นรถคันดังกล่าวขับวนเวียนในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลา ตรงกับแหล่งข่าวความมั่นคงที่ได้รับการยืนยันว่ารถกระบะคันนี้ยังคงหลบซ่อนในพื้นที่ตำบลแห่งหนึ่งของอำเภอรามันที่มีเขตติดต่อกับอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสค่ะ เจ้าหน้าที่ทั้งในและก็นอกพื้นที่นะคะได้จัดกำลังออกลาดตระเวนทางเท้าค้นหารถกระบะคันดังกล่าวตามอู่ซ่อมรถในเขตตำบล
และตามหมู่บ้านอย่างละเอียดค่ะเพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่เตรียมก่อเหตุในพื้นที่